ข่าวนี้ไม่ค่อยกล้าหายใจเลย สงสารชาวบ้านอันนี้เป็นทุกข์ของชาวบ้านจริงๆนะ ทำไมอะ
ที่คุณดอมถามว่าเพราะอะไรดิฉันจะให้ดูภาพก่อนเลย
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไม่กล้าจะหายใจเข้าไม่กล้าจะหายใจออกจริงค่ะ
ถ้าบ้านเราเจอแบบนี้ทำยังไงดีคะคุณผู้ชมนี่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลยนะ
แปลว่ามันต้องเยอะมากๆดูสิโอ้ย มันโรงงานหรืออะไรคุณน้ำแข
ใช่ใช่ตรงนั้นเป็นโรงงานผสมปูนซีเมนอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
แล้วเนี่ยค่ะฝุ่นเอ่ยฝุ่นดำเทาเนี่ย
มันลอยเข้ามาในบ้านชาวบ้านโอ้ยคนในชุมชนเขาเดือดร้อนค่ะ
ข้อความบอกว่าควันขนาดนี้กลิ่นล่ะ
อย่าว่าแต่ตากผ้าเลยมะเร็งถามหาแน่นอนหน่วยงานไหนช่วยชาวบ้านได้บ้าง
โอ้ทุกวันนี้นะชาวบ้านเขาตากผ้ากันไม่ได้ผ้าขาวนี่กลายเป็นผ้าดำผ้าเทากันหมดค่ะ
ประตูบ้านก็ไม่อยากจะเปิดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ลบบุรี
อันนี้เป็นโรงงานผสมปูนแห่งหนึ่งนะคะชาวเน็ตเขาบอกว่าโอ้อันนี้แบบเหมือนเหมือนหนังอะ
ทำไมเขาไม่ทำอะไรหน่อยเหรอเอาแสลนดมาขึงสูงสูงไหมล่ะ
หรือว่าจะมีสปริงเกอร์มาพ่นน้ำไหมล่ะจะได้ช่วยบรรเทาบ้าง
แต่ว่าโรงผสมปูนในคลิปนี้ดูสิคุณ
ไม่ได้มีอะไรมาบังจริงนะบางคนบอกว่าจับแล้วปรับไปเยอะ
เยอะได้ไหมสั่งปิดโรงงานไปเลยได้ไหมนักข่าวของเราค่ะ
ลงพื้นที่แล้วก็ไปตรวจสอบไปที่บ้านของคนโพสต์
อยู่ที่ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองลบบุรีนะคะซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ย
พอไปถึงเราไม่เจอเจ้าของโพสต์ค่ะเพราะว่าไปทำงาน
แต่ก็ได้คุยกับน้องชายของเจ้าของโพสต์นะคะพาเดินดูรอบบ้านเลย
นักข่าวของเราไปดูนะแล้วใช้นิ้วน่ะปาดไปเอานิ้วชี้ปาดไปตามผนัง
ตามแบบหน้าต่างโอ้โหดูสินี่หน้าบ้านฝุ่นหนาตึ๊บเลยค่ะ
ครับเป็นแบบเป็นเหมือนกับแบบเป็นฝุ่นเล็กจากปูนซีเมนแบบนี้
อันนี้คือรอยเท้าสัตว์เดินนะมันเห็นเป็นแบบรอยย่ำอันนี้บนฝาถังอะ
คุณคิดดูสิไม่ใช่บ้านร้างนะคะ
ใช่ทีแรกดูนึกว่าบ้านร้างไม่ได้มีใครมาอยู่
แล้วก็ฝุ่นเกาะหนาทึบที่ไหนได้มาจากโรงงาน
โอ้เสื้อผ้าทำยังไงล่ะเนี่ยตากแล้วก็มีแต่ฝุ่น
ทีนี้ค่ะน้องชายของผู้โพสต์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ฝั่งตรงข้ามน่ะเขาประกอบกิจการเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง
อยู่ห่างกันแค่สิบเมตรเอง ทีนี้เจ้าหน้าที่น่ะบอกว่า ครับ
ไอ้ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เจ้าหน้าที่แจ้งมาค่ะ
ว่าเป็นการล้างแผ่นปูนประจำเดือน แปลว่าอะไรคุณผู้ชม
แปลว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันแต่มันเกิดขึ้นทุกเดือนอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมปูนที่ตกค้างอยู่เนี่ยแล้วมันฟุ้งกระจายออกมาเยอะขนาดนั้นน่ะ
บ้านที่เขาอยู่ใกล้ได้รับผลกระทบทั้งหมด
คุณดูสิอย่างนี้ทำยังไงใช้ชีวิตอยู่ยังไงคุณผู้ชมถึงแม้จะเกิดขึ้นไม่บ่อย
แต่ถ้าเกิดว่าได้รับฝุ่นเนี่ยฝุ่นจากพวกผงปูนซีเมนละอองปูนซีเมน
ได้รับผลกระทบแบบต่อเนื่องสะสมนาน
อันนี้ก็กลัวเหลือเกินว่าจะเกิดอะไรตามมากับสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าจริงจะมีคนงานคอยฉีดน้ำดักฝุ่นอยู่บ้างนะ
แต่นี่ดักแล้วใช่ไหมยังฟุ้งเข้ามาที่บ้านขนาดนี้ค่ะ
เบสครับแล้วเรื่องสุขภาพของครอบครัวหนูเป็นยังไงบ้าง
ครับถ้าผมยังอายุยังน้อยก็ยังพอทนได้ครับ
แต่ว่าพวกคนอื่นก็ต้องดูแลตัวเองหน่อย
เพราะฝุ่นมันก็เยอะครับทุกวันต้องถ้ากินข้าวหรืออะไรก็ต้องกินกันในบ้านหรือว่าอะไร
คือถ้าจะออกมาข้างนอกต้องหลังเขาเลิกงานกันหรือตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ครับออกมาได้
ดูบ้านคนที่เขาได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยนะเราก็อยากไปถึงที่ต้นตอเหมือนกันนะว่า
ฝั่งนั้นเขาจะว่ายังไงบ้างที่เขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเนี่ยนะคะ
นักข่าวก็ไปจะขออนุญาตแหละขอไปถ่ายข้างในหน่อยได้ไหม
แต่ว่าทางฝั่งพนักงานเขาไม่อนุญาตค่ะสังเกตการได้แต่อยู่ข้างนอกคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าเท่าที่สังเกตการดูอันนี้ก็เป็นกิจการขนาดใหญ่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างแหละ
คิดดูสิเห็นรถโม้ปูนเห็นรถตักเป็นร้อยคัน
แล้วก็ได้ข้อมูลจากเสมียนของที่นี่ด้วยนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปรายงานให้เจ้าของกิจการทราบถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน
อันนี้คือเพราะนักข่าวต้องลงใช่ไหมถึงถึงจะไปรายงาน
จริงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลงไปทำข่าวเนี่ย
มันน่าจะมีวิธีการอะไรที่ดีกว่านี้ไหม
ต่อให้จะเป็นการเขาบอกว่าเป็นการล้างแผ่นปูนประจำเดือนใช่ไหมคะ
แต่ก็ควรที่จะมีมาตรการมีแนวทาง
ไม่อยากให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนแบบนี้นะคะ